แต่ว่ารับจ้างขับรถไถนาคล่องแคล่วทีเดียว

เนี่ยฮะโอ้ช่วยหาเงินได้แล้ว
ไม่ธรรมดาจริงสำหรับเด็กชายอนุรักษ์รูปสูง
น้องสิบขวบเท่านั้นเองที่เห็นในภาพนี่คือ
กำลังกำลังขับรถไถนาครับลงไปในทุ่งนา
เพื่อไถนาเดินหน้าก็ได้ถอยหลังก็คล่องแคล่ว
ใช้เกียร์เท้าเหยียบเบรกโอ้โหนะฮะ
ถือพวงมาลัยเนี่ยเนี่ยครับบังคับไม่ต่างจากผู้ใหญ่เลยนะครับ
น้องอนุรักษ์ขับรถไถมาปีกว่าแล้วครับคุณผู้ชมครับ

เก่งจังเลย อ่านะครับมีหัวทางนี้นะแต่ละวันเนี่ยจะไถนาได้ประมาณสิบไร่
คือถ้ามีคนมาจ้างก็คิดค่ารถไถเนี่ยไร่ละสองร้อยห้าสิบส่วนค่าแรงก็แล้วแต่จะให้นะครับ
ตอนนี้เนี่ยน้องอนุรักษ์นะครับเรียนอยู่ป ห้า โรงเรียนจันกระจ่างศึกษาที่ตำบลหนองกี่
อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับโรงเรียนปิดเพราะว่าโควิด สิบเก้า มันระบาด
น้องอนุรักษ์ก็เลยมาช่วยคุณปู่เนี่ยไถนาครับ คุณปู่หนูพาดรูปสูงนะครับ
เล่าบอกหลานชายเนี่ยชอบรถไถมาตั้งแต่เด็กนะฮะแล้วก็สอนให้เขาขับแค่วันเดียวเท่านั้น
เดินหน้าได้ถอยหลังดีจากนั้นเขาก็เรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับจนเขาชำนาญ
แต่ละวันเนี่ยจะขับรถไถนามารับจ้างไถนาทุกวันโรงเรียนหยุดก็ไม่ออกไปไหนนะครับ
จะมาช่วยขับรถไถให้เพื่อแบ่งเบาภาระอีกทางหนึ่ง
ส่วนใครจะจ้างไปไถนะครับก็ไปหมดแหละค่าไถไร่ละสองร้อยห้าสิบค่าแรงก็อย่างที่บอก
แล้วแต่จะให้ค่าขนมเด็กมันปู่ว่าแบบนั้นนะครับ